ส่วนเหตุการณ์นี้ที่จันทบุรีค่ะสามีภรรยาคู่หนึ่งปกติเขาก็รักกันดีนะคะ
แต่สุดท้ายพอดื่มเหล้าอยู่ด้วยกันเมาแล้วพูดจาไม่เข้าหูกัน
มันจบลงตรงที่ภรรยาคว้ามีดฟันสามีจนเสียชีวิต
แล้วเรื่องมันน่าเศร้าไปกว่านั้นก็คือลูกกลับมาจากโรงเรียน
ภาพที่ลูกเห็นก็คือแม่เนี่ยเช็ดเลือดให้พ่อก่อนที่พ่อจะสิ้นใจอะค่ะ
คุณผู้ชมค่ะน้องชายลูกชายคนโตก็ร้องไห้
พอรู้ว่านายภัยทูลศรีวิเศษอายุห้าสิบสี่ปีถูกแทงเสียชีวิตอยู่ในบ้าน
ที่อำเภอท่าใหม่จันทบุรีค่ะ
และผู้ก่อเหตุก็คือภรรยาของผู้เสียชีวิตนั่นแหละ
ตำรวจภูทรทุ่งเบนจาได้รับแจ้งเหตุก็เลยไปตรวจสอบนะคะ
ผู้เสียชีวิตก็คือนายภัยทูลคนนี้นะคะ
นอนก็คือเปลือยกายอยู่ในบ้านถูกฟันที่ข้อเท้าด้านขวา
แต่แผลลึกถึงกระดูกเลยค่ะ
คราบเลือดเนี่ยโอ้โหเลือดไหลเยอะมาก
ภรรยาของผู้เสียชีวิตที่เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
ชื่อว่านางปานศรีทองหลางอายุสี่สิบห้า
คือกู้ภัยก็นำตัวส่งโรงพยาบาลไป
ครับ ทีมข่าวไปที่บ้านหลังนี้ค่ะ
วันนี้บ้านปิด ทิ้งไว้เพียงร่องรอยที่ใครเห็นแล้วก็ต้องโอ้โห
ร่องรอยมันคือคราบเลือดตามพื้นบ้าน
เลือดที่มันเป็นเลือดสดยังไม่แห้ง
ทีมข่าวของเราไปดูถังน้ำหลังบ้าน
น้ำก็เนี่ยปนไปด้วยเลือดแบบนี้ค่ะ
เพราะอะไรคะคือคนก่อเหตุก็คือตัวภรรยา
เอาเสื้อผ้าของผู้เสียชีวิตมาล้างคราบเลือด
ก็เลยเนี่ยสิ่งที่หลงเหลืออยู่มันคือสภาพแบบนี้
คนที่ไปรุมทำร้ายผู้ก่อเหตุจนบาดเจ็บคือนางสุพัฒน์อายุสี่สิบ

บอกว่าตอนแรกเพื่อนชายคนสนิทของพี่ชายอะค่ะ
ที่ชื่อในเสือ ขี่รถมาบอกว่าพี่ชายเธอถูกแทง ครับ
เธอก็ไปตามหลานชายว่าไปดูพ่อหน่อยสิ
แต่หลานชายไม่อยู่บ้านในเสือกลับมาอีกรอบ
แล้วมาบอกเธอว่าพี่ชายตายแล้วนะ

พอไปถึงเนี่ยค่ะนางปานศรีสภาพคือเมาไม่รู้เรื่อง
เช็ดคราบเลือดอยู่เธอก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น
ปานศรีไม่ตอบค่ะเธอถามย้ำอีกเกิดอะไรขึ้น
สุดท้ายนางปานศรีรับสารภาพว่าฆ่าพี่ชายเธอ
แต่อ้างแบบนี้อ้างว่าพี่ชายเธอบ่นว่าอยากตาย
จัดให้ตามคำขอโอ้โหเธอฟังแล้วของขึ้นเลย
กับหลานชายก็เลยไปทำร้ายนางปานศรีโมโหมาก
จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าทำร้ายอะไรไปบ้าง
ถามว่าทำไมมาแล้วทำไมไม่บอกว่าเกิดอะไรขึ้น
มันไม่พูดไม่พูดเสร็จแล้วมันก็บอกว่า
หมูบอกว่าอยากตายอยู่แล้ว
ก็เลยจัดให้ แค่นั้นแหละ แล้วทีนี้เราก็โมโหเลย อ่าจัดให้ก็เลยจัดให้เหมือนกันก็จัดให้มันนั่นแหละ และอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปตั้งแต่ต้นเรื่องว่าที่น่าสะเทือนใจก็คือลูก
สภาพที่เห็นคือแม่เช็ดเลือดพ่อ
อยู่ก่อนที่พ่อจะสิ้นใจตายอะค่ะ
ทีมข่าวของเราก็ขออนุญาตไป
คุยกับลูกชายของผู้เสียชีวิตอายุเพิ่งสิบสามนะคะ
ก็บอกว่าหลังเลิกเรียนในเสือไปรับที่โรงเรียนพ่อสั่งให้ไปรับ
พอกลับมาถึงบ้านเห็นพ่อนอนหายใจรวยรินอยู่บนที่นอน
ส่วนนางปานศรีคือภรรยาคนปัจจุบันของพ่อ เช็ดเลือดอยู่อะค่ะ
ครับพ่อร้องโอ้ยโอ้ยอยู่สองครั้งแล้วสิ้นลมไปเลย
ญาติก็นำร่างของนายไพฑูรย์มาประกอบพิธีรดน้ำศพที่วัดเขาแก้ว
คืนนี้สวดพระพิธรรมศพเป็นคืนแรกบรรยากาศเศร้ามากนะคะ
ลูกชายคนโตอายุยี่สิบสี่นายธรณิน
คุยกับทีมข่าวว่าคือคนก่อเหตุไม่ใช่แม่แท้นะคะ
เพิ่งมาคบกับพ่อได้ไม่กี่ปีแล้วทั้งคู่ชอบดื่มเหล้ากัน
ดื่มเหล้าทีไรก็เมาและทะเลาะกัน
ตั้งแต่คบกันเนี่ยค่ะ พ่อเนี่ยถูกแฟนใหม่คนนี้ ทำร้ายตลอดเลย
ล่าสุดเอามีดฟันข้อมือจนเอ็นขาด

เมื่อวานพอรู้เรื่องรีบไปที่เกิดเหตุ
ตอนที่ไปถึงพ่อหมดลมหายใจไปแล้ว
ส่วนแฟนใหม่หรือว่าภรรยาใหม่ของพ่อก็เช็ดคราบเลือดอยู่โมโหมาก
เนี่ยผมนี่แหละเป็นคนไปทำร้ายภรรยาใหม่ของพ่อ
เขาบาดเจ็บเพราะผมทนไม่ไหวจริง
พี่อารมณ์นั้นนะเนอะคนเขาทำพ่อเราอะ
พี่ก็นะใครเจอแบบผมมันก็ต้องทำแบบผมอย่างนั้นแหละ
มันก่อไงมันก็รับใช้กรรมในคุกครับ
ในเสือค่ะที่บอกว่าเป็นเพื่อนผู้ชายคนสนิท
ของตัวคุณพ่อที่เป็นผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ในเสือเป็นคนที่ไปเจอศพพร้อมกับลูกชายใช่ไหมคะ
ลูกชายที่อายุสิบสอง สิบสามเนี่ยค่ะเพราะว่าไปรับน้องกลับจากโรงเรียน
ในเสือบอกว่าไปรับน้องกลับมาจากโรงเรียน
พอมาถึงเนี่ยเห็นโอ้โหผู้ตายจมกองเลือดไปแล้ว
ก็หลายคนตั้งข้อสังเกตว่า
ในเสือสมรู้ร่วมคิดอะไรกับผู้ก่อเหตุหรือเปล่า
ในเสือยืนยันว่าเปล่าเลยคือสนิทกับผู้เสียชีวิตมากจริงๆค่ะ เห็นเลือดไหลแล้ว ก็คือ
ตอนตอนที่ตอนที่เรามาเห็นเหตุการณ์เนี่ยมันเป็นยังไง เลือดกองอยู่เต็มเลย แล้ว ผู้ชายก็หมดสติอยู่อะ แล้วผู้หญิงอะ เลือดเลือดไหลเป็นกองเลย เออก็เลยไปเรียกน้องชาย น้องสาว หมดสติแล้วครับ ผู้หญิงก็นั่งนั่งแบบโอ้เหมือนจะจะหนีจะอะไร เออ จะหนีเอออยู่เฉยจะหนีก็หนีไม่ได้ นั่งอยู่
ส่วนนางปานศรีภรรยาใหม่ของผู้เสียชีวิตตอนนี้
ก็ต้องอายัดตัวเพื่อสอบปากคำนะคะ
แต่ยังบาดเจ็บอยู่นะคะยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล

ก็จะมีการแจ้งข้อหาและดำเนินคดีตามขั้นตอนค่ะ